นี่เลยครับเรานะฮะได้รับการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
แล้ววันนี้เรานำเสนอกุ้ยช่ายจากร้านเจ๊เกียวตลาดน้อย
ค่ะต้องบอกว่าจุดเด่นของร้านกุ้ยช่ายร้านเจ๊เกียวตลาดน้อยเนี่ยนะคะ
คือเขาการันตีความอร่อยเพราะมันสดใหม่ทุกวันเลย
ไส้แน่นเต็มคำ
เสิร์ฟมาพร้อมกับอะไรน้ำจิ้มรสเด็ดจัดจ้านของเขาไง
แต่บอกก่อนนะคุณผู้ชมคุณจะต้องสั่งล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันนะจ๊ะ

ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็แคปหน้าจอรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ได้เลยนะ

ถ้าไปถ่ายไม่ทันจดไม่ทัน
อยากจะให้เราช่วยโปรโมทส่งภาพดีมาสัก สองถึงสาม ภาพ
หรือไม่ก็คลิปสินค้าไม่เกินหนึ่งนาที

อินบล็อกมาเลยแฟนเพจไทยรัฐทีวีนะจ๊ะ
ใช่แล้วพวกเราจะช่วยโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าแบบ
ฟรีไม่เดี๋ยวคือเขาส่งมาให้เรารีวิวแบบฟรี
ผมจะรีวิวให้เขาทำ

ผมอยากจะให้ดูข้างในจริงเดี๋ยว
ดูไส้ว่าเป็นยังไงนี่

เอียงเอียงคอทางซ้ายนิดนึง
หมายถึงเอียงจานสิจะเอียงคอทำไม

ซึ่งเขาก็จะมีหลากหลายไส้ยังไงก็อุดหนุนกันดูคุณชอบทานไส้ไหน
ยังไงก็สั่งซื้อกันได้จองล่วงหน้าก่อนสองวันนะคะใครอยากจะให้เราฝากร้านแบบนี้ก็ส่งข้อมูลมาได้
เติมนะจ๊ะเราจะโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้ากับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดค่ะ กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากเดี๋ยวต้อง